วัดเนี่ยทูบเทียนไม่ต้องเพราะที่วัดมี

ดูแหล่งชุมนุมต้นตะเคียนที่เขาว่า

ตะเคียนทองสี่ต้นนะคะ
อยู่ที่ลานด้านหน้าของวัดศรีนวรัฐอำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเขาขุดพบที่ลำน้ำแม่ขานก็เลยนำมาไว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
เอามาที่นี่แล้วก็ให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
บอกเลยชัดตรงนี้ว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
พิสูจน์ได้ด้วยตาของคุณผู้ชมก็คือนี่แหละค่ะแป้ง
ที่มันฆ่าคนไม่ใช่หิมะตกอะไรใดทั้งสิ้น
แป้งนี่แหละจ้ะแป้งมันขาวมากเลยอะ
โพลนไปทั้งหมดเลยนึกว่าฝุ่นหรืออะไรไม่ใช่นะคะแป้งนี่แหละ
แป้งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความศรัทธาของชาวบ้าน
แล้วไม่แค่นั้นผ้าแพร่ผ้าสีนี่เต็มไปหมดเลย
คือต้นตะเคียนเขาก็ใหญ่นะ ยาวด้วยแต่คิดดูแล้วกัน ค่ะ

ทุกอนูเต็มทุกพื้นที่แล้วก็ทั้งสี่ต้นด้วย
เนี่ยนะคุณผู้ชมดูเอาแล้วกัน
จะไปยังไงมุมไหนจุดไหนที่วัดศรีนวรัฐนะคะคุณผู้ชม
แต่ไม่หมดแค่นี้นะแหล่งชุมนุมของคนที่อยากจะขอโชคขอลาบมีอีกที่หนึ่ง
นี่ค่ะหุ่นตุ๊กตาผู้หญิงแต่งกายด้วยชุดไทยที่ยืนเรียงรายกันอยู่ตรงนี้
ก็มาจากอุ้ย
มันมาจากความเชื่อของชาวบ้านชาวบ้านเขานำมาถวาย
แล้วก็ตั้งชื่อคือมีเจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวาน
เจ้าแม่ปารตีเจ้าแม่ศรีสุดานะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาถูกโชคถูกลาบกันไปเยอะ
ก็เลยนำชุดไทยเครื่องประดับต่างรวมทั้งสร้อยข้อมือทองคำมาถวายด้วย
แต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยงามแบบนี้นะ
ส่วนที่นี่นะคะก็ยังมีอีกก็คือว่าหลวงพ่อทองคำนะคะ
หลวงพ่อทองคำเนี่ยเป็นพระประธานในพระวิหาร
ก็มีพระพุทธไม้สักอายุกว่าสามร้อยปี
ชื่อพระเจ้าอกลงหรือว่าชื่อพระเจ้าคงตันนะคะ

สำหรับวัดแห่งนี้ค่ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่ง
เรียกกันว่าวัดทุ่งเซี่ยวอายุกว่าสี่ร้อยปีแล้วนะคะ
เรียกว่าใครได้เข้าวัดก็ได้มีโอกาสทำบุญชำระล้างจิตใจให้สะอาด

แถมยังขอโชคขอลาบได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใครมีโอกาสจะไปสักการะไปไหว้พระ
ไปได้ที่บ้านทุ่งเซี่ยวตำบลบ้านกลาง

ไปขอเรื่องความร่ำรวยนี่ต้องไปเลยที่นี่เชียงใหม่